เรียแล้วดับบอลไว้ครับเลือกล็อกก่อนเตะหล่อ
โอ้ยขอบคุณครับ

เอาละครับได้ฟรีคิกลูกนี้ ฟรี คิกของทางด้านของ แต่ต้องกูเองต้องกูเองกูเห็นทุกช็ อตอะ หนึ่งต่อหนึ่งครับเสมอกัน

เตะหล่อแล้วโอ้ย
ดังบักเลย บอลหน้าของคุณนัน เล่น ขึ้นเกมมาแล้วตัวนี้เจอบีเพสซิ่งแล้วตัวนี้ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ตีเลยตี เลย

กางเกงสีเลือดหมูครับกับทางด้านของทีมเตะสะบัดครับมา

ก็อยากจะฝากถึงฟุตบอลเดินสายบ้านเราครับ

เล่นกันในเกมจบกันในเกมอะครับ

เพราะว่าตอนเนี้ยฟุตบอลเดินสายในบ้านเราอะกำลังพัฒนาไปในทางที่ดีอะครับ
เพราะมันก็สามารถต่อยอดไปในลีกอาชีพได้ครับ

แล้วก็อยากจะให้เคสตัวอย่าง
ล่าสุดที่ไปแข่งมาแล้วเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแบบเนี้ยครับ

ว่าเป็นอุทาหรณ์ของใครหลายๆคนว่า
ฟุตบอลเราควรสู้กันแบบไหนเราควรเล่นกันแบบไหนมากกว่าครับ
ว่าในวงการเดินสายบ้านเราอะครับ
มันยังมีทีมฟุตบอลเดินสายที่เล่นดีๆอะครับ
มิตรภาพที่เป็นตัวอย่างอีกเป็นร้อยๆทีมครับ
ที่เขาเดินสายแข่งอยู่ปัจจุบันครับ
ก็อยากจะฝากไว้แค่ประมาณนี้ครับ